หลายคนกังวลใจเพราะว่าเห็นทวิตไปช่วงนี้
อาการที่แบบว่าเครียดของคนในวงการยิ่งมีข่าวคราวไม่ค่อยดีกันด้วยด้วยนะคะ

โพสต์ไปแล้วก็อ่านแล้วรู้สึกว่าเออตัดเพาะอะไรในชีวิตหรือเปล่า
ใช่เขาบอกว่าบางทีก็อยากจะยอมแพ้
มาแค่นี้เดียวเลยปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะ
แฟนคลับตกออกตกใจกันใหญ่มโนกันไปว่าเออ
เหนื่อยเรื่องงานหรือเปล่าหรือมีใครทำให้น้องไม่สบายใจ
หรือว่าปัญหาหัวใจความรักยังไงกันแน่
ที่ทำให้น้องเจมส์ถึงขั้นน้อยแล้วก็โพสต์ออกมาแบบนี้ค่ะ
เพื่อให้แฟนคลับหายห่วงไปฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่าค่ะ

เป็น feeling ที่อยู่ดีเราผุดมามั้งไม่รู้
ก็เราเราไม่ได้อยากจะบอกว่าเราแบบ
หมายถึงอะไรมีนอะไรแต่ว่า
ผมว่าแต่ละคนมันน่าจะเคยผ่านจุดที่แบบ
ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้มั้งฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าเราแค่อยาก

สุดท้ายเราก็เราก็ยังยอมไม่ได้

ด้วยด้วยอะไรก็ตาม
ฟิลเนอะคนเราทำงานบางทีก็มันมีโมเมนต์เหนื่อยบ้าง
ไม่มีอะไรก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มก็งานเดียวกันแหละเนาะ
คุณอาร์มกรกันเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่แจ้งเกิด
วงการบันเทิงจากการประกวดร้องเพลง
แต่พักหลังเห็นเขาไปทำหน้าที่พิธีกร

บันเทิงไทยรัฐเราไปเจอก็ขอถามหน่อยละกัน
อาร์มตกลงอะไรยังไงดีไม่ทำแล้วหรือเปล่า

เดี๋ยวไปฟังอาร์มกรกันหน่อยจ้า

ร้องคู่กันกับ พี่อีกคนหนึ่งที่เสียงพร้อมมากเลย

พี่แนนสาธิดาก็คิดว่าน่าจะได้ชมกัน
สัปดาห์หน้าเลยในเรื่องหัวใจเนี่ย

ก็ฝากถึงน้องอาร์มนะคะ
พี่แจ๊กกะลีนปีนี้ก็ยังโสดปีหน้าก็โสดรออยู่นะคะ

เขาก็มีงานที่ดีของเขาไปมีความรักดีของเขาไป